ที่สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับ
ออกประกาศเรื่องของการรับสมัครผู้ที่จะลงสมัครเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมคนใหม่นะครับ
หลังจากที่นางบุษบายอดบางเตยได้ยื่นหนังสือขออนุมัติลาออกจากตำแหน่ง
และมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
จากกรณีที่สมาคมนั้นมีปัญหาในเรื่องของการใช้สารต้องห้าม
ทำให้ถูกสาพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
ระงับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันระดับนานาชาติ
นอกจากนี้ยังมีกรณีที่สื่อเยอรมนีได้เผยแพร่สารคดีที่เกี่ยวกับการใช้สารต้องห้าม
โดยมีสัมภาษณ์อดีตนักกีฬายกน้ำหนักไทย
และนำบางส่วนบางช่วงบางตอนไปตัดต่อบิดเบือนเผยแพร่ในที่ประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกสากลอีกด้วย
ทางสมาชิกสามัญของสมาคมกีฬายกน้ำหนักเนี่ยหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจ
ก็สามารถยื่นใบสมัครได้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ทำการสมาคมชั้น ยี่
อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทยส่วนวันเลือกตั้งนะครับจะมีขึ้นในวันที่
มีนาคมที่โรงแรมทาวนอินทาวน์กรุงเทพเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ